ช่วยกันคิดหน่อยว่าผู้ชายคนนี้เสียชีวิตอยู่ในกองไฟได้ยังไง

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่หมู่ ยี่สิบสอง ตะบนนาบ่อคำอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
ตำรวจไปตรวจสอบนี่ฮะที่บ้านหลังนี้นะครับ
กู้ภัยก็ไปไปพบศพนายสายพรป้องอายุหกสิบสามปี
สภาพของท่านนอนหงายถูกไฟคลอกเสียชีวิตอยู่ในกองไฟ
ขออภัยนะฮะมือนิ่งหงิกงอแล้ว

แล้วก็พบขวดน้ำมันพลาสติกแล้วก็ไฟแชคอยู่ใกล้กับศพด้วย
นะฮะ นางป้อมอายุห้าสิบแปดปีนี่นี่เราจำลองภาพให้ดู
ป้อมอายุห้าสิบแปดปีภรรยาของผู้เสียชีวิต
เล่าบอกว่าเธออยู่กับบ้านกันนี้กับสามีสองคน
สามีป่วยเป็นอำมพลึกครับเป็นมานานแล้วนะครับ
เที่ยงก็จะมานั่งเล่นนอนเล่นตรงนี้ประจำ
กระทั่งประมาณนะฮะตีห้าครึ่งเธอตื่นมา
เธอมากินกาแฟ เรียกทำไมไม่เจอตัวไม่ขาน
แต่เห็นแสงไฟของไฟฉายเนี่ยมันส่องมาจากที่เกิดเหตุ
ก็เลยเดินเข้าไปดูอ้าว สามีเสียชีวิตอยู่ในกองไฟแล้วครับ
เขาไปแต่ตอนประมาณห้าโมงเช้าหรือเที่ยงอะไรอย่างนี้
เขาจะไปนอนเล่น อืม

ไม่รู้ ป้าตื่นมาก็ เห็นไฟฉายมันส่องอยู่ป้าก็จะไปเรียกมากินกาแฟ อ๋อ
ไฟฉายที่เปิดมันเปิดไว้ เออมันเปิดไว้

ไปหาภรรยาผู้เสียชีวิตที่วัดสร้อยทอง
ญาติพี่น้องก็ไปเตรียมสถานที่นะฮะในวัดสร้อยทองนะครับ
เพื่อตั้งบำเพ็ญกุศลศพนะครับเป็นเวลาสามวัน
แล้วเดี๋ยวจะชาปนกิจวันพฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ดมีนาคม นี้ ไปดู ความคืบหน้า
ป้อมภรรยาของผู้เสียชีวิตบอกว่า
สามีของเธอเป็นอมพลึกครึ่งซีกซีกซ้ายนะ
ก็ พอช่วยเหลือตัวเองได้ทำกิจวัตรตัวเองได้

แต่เวลานอนจะขยับตัวยากหน่อย
คือพื้นที่ตรงที่เกิดเหตุเนี่ยบริเวณดังกล่า
มีลักษณะเป็นพื้นดินมันไม่สม่ำเสมอนะ
ก่อนหน้านี้สามีเคยให้เธอไปเกลี่ยดินตรงนี้

แล้วเขาก็เคยสั่งห้ามสามีนะหมายถึงฝ่ายพี่ผู้หญิงเนี่ย
สั่งห้ามสามีแล้วบอกอย่าไปจุดไฟพี่อย่าไปจุดไฟ

นางพิมจันทร์มาธรรมานะครับเป็นเพื่อนบ้านเล่าบอกว่า
ทุกเช้าก็ชอบออกมาปั่นจักรยานสามล้อ
ชาวบ้านสันนิษฐานว่าเอ๊ะผู้ตายล้มหรือเปล่า
แล้วแบบจะพลิกตัวแล้วพลิกตัวเองไม่ได้

ตอนนี้ยังไม่ได้สรุปสาเหตุการเสียชีวิตนะครับ
รอผลการชนสูตรจากแพทย์ก่อน
เบื้องต้นคิดว่าเกิดจากอุบัติเหตุครับ